มีปัญหาอะไรลงพื้นที่ตลอดเลยสำหรับพี่ไทยเอกพันธ์นะคะ
ลงพื้นที่ช่วยเหลือคนมาหลายที่แล้วนะ

คือพี่ไทยก็บอกว่าเห็นได้ชัดเลยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของคนไทย
ที่รู้จักระมัดระวังรักษาสุขอนามัยของตัวเองมากขึ้น

เพราะว่าพี่ไทยเขาลงพื้นที่ไปดูแลเองเลยเห็นไหม
อย่างไรก็ตามนะคะพี่ไทยบอกเลยว่ายังไงก็วอนขอคนไทยนะ
อย่าเพิ่งชะล่าใจกับการที่เราฟังข่าว
แล้วยอดผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ามันลดลง
แต่อยากให้ทุกคนช่วยกันปลูกฝังเรื่องของจิตสำนึกในการใช้ชีวิตค่ะ
ที่เราจะไม่ไปสุ่มเสี่ยงกับโรคระบาดแบบนี้
แล้วเป็นวิธีการที่สามารถดูแลป้องกันตัวเองได้ด้วยจ้า
อยากให้คนไทยนะครับมีระเบียบวินัยกันเยอะกว่านี้นะครับ

สถิติการตายหรือว่าสถิติการที่ผู้ติดเชื้อโควิดนี้ก็ลดลงลดลง
ผมเชื่อว่ารัฐบาลอีกไม่นานน่าจะประกาศนะครับ
จะประกาศให้ เข้าสู่ภาวะปกติ

โควิดก็จะหายจากประเทศของเราไปนะครับ

ถ้าคนไทยมีวินัยนะเราจะฝ่าฟันมันไปด้วยกัน
คืออย่างที่บอกนะคะตามมาตรการของภาครัฐที่เรากักตัวอยู่บ้านเนี่ย

แต่ไม่อยากให้คุณผู้ชมหรือว่าคนที่ดูอยู่ชะล่าใจ

ทำตามมาตรการของทางรัฐกันต่อไปก่อนนะ